สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามในคืนนี้ไปติดตามความพร้อมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันนะครับ
ก่อนที่จะลงสนามในวันพรุ่งนี้นะครับเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
โซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนัดที่ สอง ครับ

ว่าในเกมแข่งขันในวันพรุ่งนี้นักเตะของไทยเรานั้นพร้อมร้อย
และจะเล่นอย่างไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีของทีมชาติญี่ปุ่นครับ
ไปดูกันที่ในช่วงบ่ายกันก่อนนะครับมีการแถลงข่าวก่อนเกมการแข่งขันจากตัวแทนของทั้งสองชาติครับ
ก็คือซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทยและวาฮิชฮาลิฮอซิชกุนซือของญี่ปุ่นนะครับ
ซิโก้เปิดเผยว่าทีมชาติไทยนั้นมีความพร้อมที่จะพบกับทีมชาติญี่ปุ่นอีกทั้งไม่มีความกลัวเพราะว่านักเตะนั้นผ่านประสบการณ์กับทีมชั้นนำของเอเชียมามากมายนะครับ
แต่ก็ยอมรับนะครับว่าทีมชาติญี่ปุ่นนั้นเป็นทีมที่แข็งแกร่งในทุกตำแหน่งแต่เชื่อว่าญี่ปุ่นนั้นจะเจอความกดดันครับ
หลังจากแพ้มาในเกมแรกและหากแพ้ในเกมที่สองสถานการณ์ของพวกเขาจะกดดันมากกว่าไทยอย่างแน่นอนนะครับ
ส่วนวาฮิตฮาลิฮอสซิชกุนซือชาวบอสเนียของญี่ปุ่นครับเปิดเผยว่าเกมนี้เชื่อว่าทีมจะเก็บชัยชนะได้นะครับ
พบว่าญี่ปุ่นนั้นมีโอกาสจบสกอร์ ยี่สิบห้า ครั้งนะครับและในจำนวน ยี่สิบห้า ครั้งมี สิบเจ็ด ครั้งนะครับที่มีโอกาสจบสกอร์ในกรอบเขตโทษ
นอกจากนี้ใน สิบเจ็ด ครั้งครับก็มีโอกาสยิงเข้ากรอบถึง สิบสาม ครั้งออสซิชนั้นเชื่อว่าเกมรุกของพวกเขายังมีประสิทธิภาพขาดเพียงแค่ความเด็ดขาดในแดนหน้าเท่านั้น
รัฐได้ไม่ว่าจะเป็นชอเลลชะปุ๋ยหรือไม่ก็อดุลลาโซ
และตอนนี้นั้นก็มี สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงอยู่ในใจแล้วด้วยนะครับ
ส่วนประเด็นที่กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรอากาศว่าช่วงเย็นวันพรุ่งนี้จะมีฝนตก
และเป็นสิ่งที่ทั้งสองทีมต้องปรับแก้แท็กติกตามสถานการณ์
นั้นการต้อนรับญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็เป็นงานที่หนักนะครับ
เรารู้ว่าเป็นงานที่หนักแต่เราเชื่อว่าถ้าทุกคนรวมใจกัน

เพราะ เราต้องการสร้างความกดดันให้กับญี่ปุ่นเหมือนกัน

เขาผ่านเขาเล่นบอลโลกได้หลายสมัย
ฉะนั้นถ้าเขาไม่มีแต้มในแมทที่สองเนี่ยนะครับ
ประตูก็เปิดกว้างสำหรับทุกทีมนะครับ
ฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยเราก็พยายามให้เด็กทุกคนไม่ได้แบบตื่นเต้น

วันนี้ก็ลงฝึกซ้อมที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเช่นกัน
ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของญี่ปุ่นนะครับ

สำหรับไทยครับจะลงสนามพบกับญี่ปุ่น
ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที
ส่วนโปรแกรมอีกสองคู่ในสายเดียวกันกับไทยนะครับ